เรื่องราวของอาม่าหัวร้อนท่านหนึ่งอายุ เก้าสิบสอง ปีแล้วนะที่ลำปาง ค่ะ
ก็เปิดหอพักแล้วก็คือจะมีที่ให้กับนักศึกษาเอารถไปฝากจอดข้างในหอพัก

แต่นักศึกษาเขาก็บอกว่าเออมันก็มันมีที่ให้จอดอยู่ก็เลยไปจอดข้างนอก
คือที่รั้วข้างนอกมันเป็นที่สาธารณะ ไม่ยอมไปจอดที่ในหอพักของอาม่า
อาม่าเดินเอามีดไปกรีดเบาะรถทุกคันที่ไปจอด

ไม่จอดที่ของฉันใช่ไหม ฉันกรีดทุกคันเลย เออ
แล้วถ้าเกิดใครจะมาเรียกร้องค่าเสียหายฉันให้คันละห้าบาทเท่ากับค่าจอดในบ้านของฉัน
อาม่าอาม่าหัวร้อนมากแล้วมีคนถ่ายภาพไว้ได้นี่
ขับไปเจอพอดีอาม่ากำลังถือมีดไปกรีดเบาะรถของนักศึกษา

คือโลกโซเชียลเขาแชร์ภาพนี้นะต้องขออนุญาตนะอาม่าอายุเก้าสิบสองแล้วครับ
ท่านก็เดินไปป้วนเปี้ยนใกล้กับรถที่เด็กไปจอดเอาไว้
ในมือของอาม่าก็มีเหล็กแหลมอันหนึ่งนะฮะ

เขามีการนำกลัวยางสีส้มพร้อมกับเอาเชือกไปขึงเอาไว้
ทำเป็นแนวกั้นยาวสักประมาณห้าสิบเมตร
หอพักนี้นะฮะอาม่าอายุ เก้าสิบสอง ปีเป็นเจ้าของเปิดให้บริการรับฝากรถจักรยานยนต์ด้วย
หรือใครจะไปจอดรถก็เก็บคันละห้าบาท

บางคนไม่จ่ายหรือไม่มีเงินไม่เคยว่าเลย

ถ้าใครมาเรียกค่าเสียหายอาม่าจะให้เงินนะ
แต่ให้ห้าบาทเท่ากับค่าจอดที่อาม่ารับฝากรถ
เรื่องที่เกิดขึ้นอาม่าบอกว่าอาม่าทำถูกต้องแล้ว

ก็ลักษณะไม่ไปจอดในบ้านแต่จอดหน้าบ้านริมถนน

ใครไม่ยอมไปจอดในบ้านอาม่าอาม่าก็กรีดรถไป
ทีนี้ลูกชายของอาม่าบอกว่าโอ้

เดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ให้กับรถของนักศึกษาที่ถูกกรีดไป
ทั้งคลุมเบาะทำเบาะใหม่ให้หรือว่าเอาจ่ายเท่ากับราคาที่ช่างประเมินมาให้
ตอนนี้มีนักศึกษาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ราย
ยอยไปลงชื่อกับลูกของอาม่าแล้ว
เพื่อให้ชดใช้ทำเบาะให้ใหม่
แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไปจอดตรงกำแพงอีก
ม่าจะมากรีดอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบค่ะ